เริ่มด้วยการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ซ้อมในเรื่องของการครองบอล

แคมป์กันมาสิบเจ็ดคนนะครับอีกห้าคนจะมาสมทบวันนี้ครับ
ก็มีพิธีวัฒน์เอกณิตแล้วก็ศิวกร
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่จะเข้ามาแทนชนะทิพย์อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ

รายงานตัวเหมือนกันครับมีสองคนถอนตัวจากยี่สิบแปดคนที่ประกาศตัวออกมา
ก็คือเควินดีโรมรำแบ็คซ้ายจากการท่าเรือครับที่เจ็บ
แล้วก็ปรเมฆอาจวิลัยกองหน้าของเมืองทองที่ยังไม่ฟิต
แล้วก็ไม่มีการเรียกใครเข้ามาเสริมเพิ่ม
คนครับที่มารายงานตัวก่อนในช่วงแรกนะครับ
ก็เป็นแก่นำหลายต่อหลายคนซึ่งโค้ชระอิสระศรีทโร
ก็ควบคุมการฝึกซ้อมนะครับเป็นผู้ช่วยของนิชโนในชุดนี้
อีก ห้า คนมีเบนเดวิสครับดาวเตะจากฟูแลม

กฤษฎากาแมนธิริโชคพาโสและวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
สามนักเตะจากชนบุรีจะมาสมทบวันนี้ครับ
โคระก็บอกว่านิชโนกำชับเรื่องการซ้อม
บอกให้ระเบียบวินัยแล้วก็การเข้าแคมป์
เป็นไปในทิศทางเดียวกับชุดใหญ่ให้ได้
ซึ่งอุ่นเครื่องสองนัดสิบเอ็ดและสิบสี่ตุลาคม

นิชโนก็จะเดินทางมาดูด้วยตัวเองครับ
สองเกมของชุดใหญ่นะครับย้ำกันแต่เนิ่นครับ

เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอด หนึ่งทุ่ม
แล้วก็สิบห้าตุลาคมนะครับเป็นบอลโลก

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดเหมือนเดิมทั้งสองเกมนะครับ
แล้วก็ชมสดออนไลน์ได้ทั้งสองเกมเหมือนกัน